ที่ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ
เกิดเหตุห้าชีวิตในบ้านต้องภาวะเลยนะครับ
เพราะว่ามีคนร้ายมายิงถล่มนะครับ
แล้วก็คนในบ้านบอกว่าคือไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใครเลยนะฮะ
เชื่อว่าน่าจะเป็นการยิงคมคู่

เมื่อปีหกศูนย์ก็มีเหตุคนร้ายยิงถล่มบ้านของเขาเหมือนกัน
แต่ตัวลูกชายนะฮะลูกชายของเจ้าของบ้าน
ปรากฏว่าบอกว่าได้ยินเสียงรถขับวนเวียนอยู่หน้าบ้าน

มีคนร้ายใช้วุฒิปืนสงครามยิงถล่มที่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่เจ็ด
บ้านทุ่งหวังนาป้อที่อำเภอ
ขออภัยที่ตำบลควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ

อยู่ริมถนนซอยสายทุ่งหวังหนองใส่

ตกอยู่บนพื้นถนนหน้าบ้านสองปลอก

ฝาผนังปูนหน้าบ้าน พบ รูกระสุนเจาะหนึ่งรู
เสาปูนหน้าบ้านพบอีกหนึ่งรู
และมีหัวกระสุนลักษณะแบนบี้ตกอยู่หนึ่งหัวนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
อีกทั้งกระสุนได้เจาะผ่านหลังคาหน้าบ้าน
ทะลุไปถึงห้องนอนภายในบ้านอีกหนึ่งรู
เจ้าของบ้านภาวะตรงนี้โอ้โหกระสุนมันทะลุมาถึงห้องนอนเลยนะฮะ
โดยบ้านหลังดังกล่าวจริงแล้วอาศัยอยู่ด้วยกันห้าชีวิตห้าคน
ก็มีนายวิโรธเอ็นตุ้งอายุ สี่สิบห้า ปีผู้เป็นพ่อนะครับ
นางสาวนันทพรเอ่งตุ้น เอ่งตุ้งนะฮะอายุ สี่สิบ ปีผู้เป็นแม่
นอกนั้นก็มีลูกชายอีกสองคน คือนายชาญวิทย์เอ็นตุ้งนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นลูกชายคนโตแล้วก็นายบอลอายุสิบห้าปีเป็นลูกชายคนเล็ก
อกจากนี้ก็ยังมีนางสาวแตงนะครับ
ซึ่งเป็นแฟนสาวของลูกชายคนโตอาศัยอยู่อีกหนึ่งคนนะครับ
จากการสอบถามนายบอลซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กวัยสิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ขอข้อมูลจากนายบอล
นายบอลเปิดเผยนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่า
ในขณะที่ตัวเขาเองนอนเล่นโทรศัพท์มือถือ
อยู่กับพี่ชายแล้วก็แฟนของพี่ชายภายในห้องนอนพี่ชายนะ
ส่วนพ่อของเขานอนอยู่ห้องติดกัน
ตัวนายบอลได้ยินเสียงรถยนต์ ขับเวียนไปวนมาอยู่หน้าบ้านนะครับ
แล้วก็แอบแอบมองอยู่ปรากฏเห็นทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์
ไม่ทราบสีไม่ทราบยี่ห้อขับผ่านหน้าบ้าน
ก่อนที่จะวนกลับมาจอดที่ถนนหน้าบ้านจอดอยู่อย่างนั้นฮะประมาณสักห้านาที
นายบอลบอกเท่าที่เห็นนะเห็นลางเพราะมันมืดเหมือนกัน
แต่ไม่ทราบป้ายทะเบียนนะครับ
และหลังจากนั้นก็เป็นเหตุระทึกแล้วฮะ
รถกระจกลงแล้วใช้อาวุธปืนกราดยิงถล่มบ้านของเขา

หลังก่อเหตุคนร้ายก็รีบขับรถยนต์หนี
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่จอดมาด้วยเนี่ยก็ขับหนีเหมือนกันนะครับ
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นคนคอยชี้เป้า
เชื่อว่าคนขี่รถจักรยานยนต์เป็นคนคอยชี้เป้านะฮะ
แล้วก็มุ่งหน้าหลบหนีไปทางทิศตะวันออกของบ้าน
บนถนนเส้นทางเรือนจำจังหวัดตรัง
นี่เป็นสิ่งที่นายบอลลูกชายคนเล็กเปิดเผยกับตำรวจนะครับ
หลังจากเกิดเหตุพี่ชายก็รีบโทรแจ้งตำรวจ

เพราะตอนกลางคืนไม่กล้าออกมาหรอกเนอะ
มีคนร้ายมายิงถล่มบ้านแบบนี้ไม่กล้าทำอะไรเลย
พอตอนเช้าก็ต้องมาตรวจสอบความเสียหายนะครับ
นายบอลลูกชายคนเล็กของบ้านบอกว่าเท่าที่เห็นนะ
พฤติกรรมของคนร้ายน่าจะตั้งใจยิงบ้านของเขาอย่างแน่นอน
พุ่งเป้ามายิงที่บ้านเลยแต่อาจจะเป็นการยิงข่มขู่
เพราะจากการที่วิเคราะห์วิถีกระสุน
เป็นการยิงสูงเหนือศีรษะแล้วก็โดนบ้านเพียงสามนัด
เพราะว่าเขาบอกเขาได้ยินเสียงปืนหกเจ็ดนัดนะฮะ
หรืออาจจะเป็นการยิงผิดบ้านผมก็ไม่แน่ใจนักนะครับ
โดยก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะก็มีรถเก๋งคันนี้แหละฮะ
ก็ขับวนเวียนอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีรถยนต์กระบะมาขับวนเวียนอยู่หน้าบ้านหลายครั้ง
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ซึ่งตัวนายบอลคิดว่ากลุ่มคนพวกนี้
น่าจะขับรถมาดูลาดลาวก่อนที่จะลงมือ
ส่วนตัวผมเองรวมทั้งพ่อแม่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนนะครับ
จะมีเพียงแต่พี่ชายที่อาจจะมีศัตรูคู่อริอยู่บ้าง
แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นการล้างแค้นหรือแก้แค้น

ทีนี้คนในบ้านก็อยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย

ซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวหวาดภาวะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนทางด้านผู้เป็นแม่ของครอบครัวนี้นะฮะคือนางสาวนันทพร
ก็เปิดเผยข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
เมื่อคืนนี้ที่เกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่ที่บ้าน
เพราะเธอไปนอนที่บ้านแม่ภายในเขตเทศบาลนครตรัง
ในบ้านก็จะเหลือกันอยู่สี่คนคือสามีเธอลูกชายสองคน
แล้วก็แฟนลูกชายคนโตอีกหนึ่งคนนะฮะ
ทราบเรื่องมาจากลูกชายนี่แหละครับ
ตอนเช้าเธอก็รีบมาที่บ้านแห่งนี้มาดูเหตุการณ์
เธอก็ยืนยันว่าตัวเธอเองแล้วก็สามีไม่เคยมีปัญหากับใคร
อกจากตัวของลูกชายคนโตที่อาจจะมีปัญหากับใครอยู่บ้าง

ว่าเรื่องของการถูกยิงถล่มบ้านครั้งนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไร
แล้วเธอก็เล่าย้อนให้ฟังบอกว่าเมื่อปีหก๒
เคยเกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองยิงถล่มหน้าบ้านมาแล้วหนึ่งครั้ง
ทีนี้แจ้งความกันแล้วแต่เรื่องก็เงียบหาย

ซึ่งเธอเองก็หวาดภาวะไม่กล้าที่จะอยู่บ้านแล้วนะครับ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะก็ ยังไม่ได้ปักใจเชื่อคำให้การทั้งหมดนะครับ
ซึ่งน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ครอบครัวนี้ยังปกปิดอยู่
คาดว่าเป็นการเจาะจงยิงถูกหลัง
ไม่ใช่ไม่ถูกหลังนะถูกหลังแต่เป็นการยิงข่มขู่นะครับ
ตำรวจก็เก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุไปตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
แล้วก็เพื่อติดตามหาตัวของผู้ก่อเหตุ
รวมถึงสิ่งที่สำคัญสาเหตุของการก่อเหตุครั้งนี้นะฮะ ใช่